สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ
หลังจากที่เมื่อคืนนี้เฉลิมฉลองเข้าดาวกันอย่างเต็มที่
เช้านี้หลายคนมีกิจกรรมต่างมากมายนะครับ
ตั้งแต่ช่วงเช้าไปวัดไปวามาแล้ว
วันนี้วันหยุดวันสุดท้ายของช่วงหยุดยาว
คงมีการวางแผนท่องเที่ยวหลายจุดหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับ
แน่นอนใครที่จะไปสัมผัสอากาศหนาวลมเย็นวันนี้ครับ
ถือว่าเป็นวันที่เราได้เจอกับลมหนาวที่คาดว่าจะเป็นช่วงที่หนาวที่สุดในรอบนี้นะครับ
จากการตรวจสอบในวันนี้
พื้นที่อีสานครับจะสังเกตว่าอุณหภูมิเนี่ยนะครับต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง เท่านั้นเอง
นี่คืออุณหภูมิพื้นราบนะครับส่วนบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
พื้นราบอาจจะไม่ลดลงเยอะเท่าไหร่
แต่ว่าบริเวณที่สูงเนี่ยนะครับอุณหภูมิครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเท่านั้นนะครับดังนั้นใครที่ขึ้นไปตามยอดดอยต่างๆไปดูทะเลหมอกคงต้องรักษาสุขภาพกันหน่อยในขณะที่ภาคกลางครับเช้าวันนี้อุณหภูมินั้นก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบต้นๆเท่านั้นนะครับบางจุดอาจจะต่ำกว่ายี่สิบแล้วก็ช่วงกลางวันจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับอากาศก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ
โดยวันนี้เนี่ยนะครับจากการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยนะครับ
มีการลดลงของอุณหภูมิทั่วทุกพื้นที่ตั้งแต่ตอนบนถึงตอนกลางนะครับ
สังเกตว่าเป็นสีฟ้าแล้วก็ปรากฏลบสองก็คืออุณหภูมิเนี่ยนะครับลดลงจากเมื่อวานนี้ประมาณสององศาเซลเซียส
ซึ่งถ้าหากนับรวมกันแล้วเนี่ยนะครับหลายจุดหลายพื้นที่อุณหภูมิลดลงอย่างต่อเนื่องประมาณ ห้าถึงเจ็ด องศาเซลเซียสก็ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการไว้นะครับ
หลังจากนี้อาจจะมีอุ่นขึ้นบ้างแต่ก็ไม่ทำให้รู้สึกร้อนเหมือนในช่วงก่อนวันคริสต์มัสแน่นอนนะครับ
สิ่งที่ตอนนี้ทำให้อากาศเย็นมีอยู่สามอย่างด้วยกันนะครับ
อย่างแรกก็คือคลื่นกระแสลมที่ก่อนหน้านี้เราเจอกันไปแล้วนะครับ
อย่างที่สองคืออากาศเย็นที่แผลลงมาส่วนนี้ครับเป็นอีกหนึ่งปัจจัยเหมือนเป็นพัดลมนะครับ
เป่าให้เย็นขึ้นเหมือนเราเปิดแอร์แล้วเปิดพัดลมไปด้วยนะครับ
ซึ่งปกติแล้วพายุลูกนี้จะมีทิศทางเคลื่อนที่เข้าสู่ประเทศไทยในบริเวณพื้นที่อ่าวไทย
แต่ว่าอากาศหนาวลมเย็นที่แผ่มาตอนนี้ก็กันไม่ให้พายุเนี่ยนะครับเคลื่อนที่ขึ้นฝั่ง
ถ้าหากดูตรงนี้เป็นกระแสลมจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
นะครับเป็นกระแสลมหนาวนะครับจะสังเกตว่ามีการพัดผ่านเมืองไทยของเรา
ในบริเวณอีสานตอนล่างภาคกลางแล้วก็มาภาคตะวันออก
พุ่งตรงสู่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ลมแรงเลยทีเดียว
นั่นก็หมายความว่าจุดที่มีลมแรงแบบนี้ก็จะส่งผลโดยตรงต่อสถานการณ์คลื่น
ดังนั้นใครที่จะไปท่องเที่ยวในบริเวณดังกล่าวก็ต้องระวังคลื่นกันหน่อยนะครับ
ส่วนสถานการณ์ฝนเช่นเดียวกันนะครับก็จะมีฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ตั้งแต่ตอนกลางไปจนถึงตอนล่าง
ดังนั้นจุดเหล่านี้บางจุดบางพื้นที่มีฝนตกสะสมกันมาหลายต่อหลายวันแล้ว
อาจจะทำให้เป็นอุปสรรคต่อการใช้รถใช้ถนนและรวมไปถึงการเดินทางกลับเข้ามา

ดังนั้นตรวจสอบกันดีหน่อยนะครับเพื่อที่จะลดความสูญเสียที่เกิดขึ้น
คุณผู้ชมครับในช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ
มีทั้งฝนมีทั้งพายุมีทั้งลมหนาว
คงต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วย
เพื่อปีใหม่ปีนี้จะเป็นปีใหม่ที่มีความสุขนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ